คุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวพาไปทานกันอย่างต่อเนื่องเลย

เดี๋ยวพาไปทานเมนูหมูสะเต๊ะกันหน่อย
สะเต๊ะเจ้านี้เป็นแบบเจ้าโบราณจากรุ่นสู่รุ่นเลย

อยู่เอาทายไม่ถูกหมูสะเต๊ะอยู่แถวเหนือกลางออกตกใต้

ได้แก่จังหวัดนี้เลย
นี่ค่ะสุโขทัย
หมูสะเต๊ะที่สุโขทัยอร่อยเด็ดก็มีเหมือนกันนะคะ
เดี๋ยวไปดูกันหน่อยนี่คือหมูสะเต๊ะป้าเม้าจ้า
นางวิรัติแซ่ห่านอายุห้าสิบเก้าปีนะคะ

ก็กำลังยืนปิ้งหมูหมูสะเต๊ะกลิ่นนี่หอมฟลุ้งกลุ่นกระจายไปทั่วบริเวณบ้านเลยนะคะ
อยู่ริมถนนหลวงพ่อเจ้าอำเภอสวรรคโลกจังหวัดสุโขทัย
ที่เปิดเป็นร้านขายหมูสะเต๊ะแล้วก็ความอร่อยนี่ต้องบอกเลยว่า
ระดับตำนานนะคะคุณค่ะคือละเอียดยิบเลยอะ ครับ

ผมกำลังเพิดเพลินกับหมูสะเต๊ะ

ไม่เล่นแล้วไปกินหมูสะเต๊ะดีกว่า
เออกำลังเนี่ยดูสะเต๊ะจนเพลินเลย

มีกลิ่นเนี่ยรับรองว่าเราคงจะอยากสั่งกันมาสัก ยี่สิบสามสิบ ไม้กันเลยทีเดียว

รุ่นแม่สู่ลูกไม่เคยเปลี่ยนเลยนะความอร่อยของเขา
เมาส์ก็เล่าให้ฟังค่ะว่าได้สูตรความอร่อยแบบนี้มาจากคุณแม่นี่แหละค่ะ
แล้วก็สืบทอดวิธีการทำหมูสะเต๊ะ
เปิดร้านขายอยู่ที่หน้าบ้าน
ปัจจุบันค่ะก็ขายมากว่า สามสิบ ปีแล้วขายดิบขายดีเหลือเกิน
คือหมูสะเต๊ะที่ขายเนี่ยนะคะก็จะเป็นสูตรดั้งเดิม
เลือกเฉพาะเนื้อหมูที่มันสดใหม่มีคุณภาพ
หั่นเป็นชิ้นสำหรับเสียบไม้แล้วก็หมักเครื่องเทศให้เข้าถึงเนื้อ
ทาด้วยกะทิสดผสมผงกะหรี่จนชุ่ม
ก่อนนำไปปิ้งบนเตานะคะก็จะได้หมูสะเต๊ะที่มีความนุ่มรสชาติดี
มาดูน้ำจิ้มกันบ้างน้ำจิ้มก็จะมีน้ำจิ้มที่เป็นถั่ว
แล้วก็น้ำจิ้มอาจารย์สูตรก็จะเข้มข้นตามสูตรโบราณเลยทีเดียว
เมาเขาบอกเคยขายตั้งแต่ไม้ละหนึ่งบาท
ยังยังไม่ขายหนึ่งบาทแล้ว ไม่ได้
ขาย๑บาท๑บาทจะขายยังไงคุณยุคสมัยมันเปลี่ยนไป
ทุกวันนี้ขายไม้ละสามบาทนะคะคุณผู้ชมค่ะ
แต่ว่าลูกค้าเนี่ยต้องบอกว่าเหนียวแน่นเหมือนเดิมไม่มีเปลี่ยนเลย
วันหนึ่งเนี่ยปิ้งขายได้วันละประมาณ สี่ร้อยถึงห้าร้อย ไม้เลยนะคุณค่ะ
แถมราคาถูกผมบอกเลยนะแค่ตอนแรกเนี่ยสมัยแรกที่ขายบาทหนึ่ง
แล้วตอนนี้ขยับขึ้นมาขายไม้ละสามบาทมันก็ถูกเหมือนแจกฟรีอยู่ดี
อยู่นะคะปิ้งกันมือเป็นระวิงเลยแหละสี่ร้อยห้าร้อยไม้
ถ้าเป็นช่วงเทศกาลหรือมีงานอย่างนี้นะก็จะทำเพิ่มอีกเป็นเท่าตัวเลย
บาทนี่ไม่ใช่ไม้เล็กนะคุณหมูแน่นเลย
โบราณโบราณเนี่ยนะสเต็กหมูสเต๊ะเนี่ย ตรงปลายปลายตรงขอบขอบไม้
จะต้องเป็นมันหมูทิ้งท้ายด้วยมันหมูเป็นชิ้นหมู
เป็นมันแบบสี่เหลี่ยมไงมาหั่นแล้วกินเนื้อไปปุ๊บแล้วก็ตบท้ายด้วยมัน
ของเด็ดของหมูสะเต๊ะต้องกินคู่กันคือขนมปังปิ้งไง
ถูกต้องโอ้โหน่าทานมากเอาสองแผ่น